แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เจอกันเป็นประจำไม่ว่าจะหน้าไหน
โอ้งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันมาอีกแล้ว

มันมาหน้าจอเราเนี่ยบ่อยมาก
นั่นก็จริงแต่เนี่ยตัวแรกที่จะพาไปดู
มันอยู่ใต้ท้องรถครับ

มาจากใต้ท้องรถจริง

ที่นี่ครับที่ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็แห่กันมาดูแล้วครับ
เพราะเขาเจอกับงูจงอางขนาดยาวกว่าสามเมตร
มันซุกอยู่ใต้ท้องรถก็เป็นรถกระบะเชฟโลเลสสีขาวทะเบียนบ่อใบไม้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์จับเจ้างูตัวนี้
คือใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีกว่าจะจับได้
ดูท่าทางมันก็ดุร้ายอยู่พอสมควร
เพราะกว่ามันจะออกมามันก็ขู่ฟ่อกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แต่ยังไงซะเจ้าหน้าที่เขาก็มีความชำนาญไง

แล้วก็เอาใส่กระสอบถุงปุ๋ยแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
อีกที่หนึ่งครั้งนี้มันมาบ้านคนเลย
โอ้โหที่บ้านเลขที่สองสองศูนย์หมู่เจ็ด
บ้านห้วยเหรียงตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบมาที่นี่พบว่ามีงูพิษขนาดใหญ่เลยนะ
มาแอบซุกตัวอยู่ในห้องนอนภายในบ้าน
ทีนี้แหละครับทำยังไงดีรีบค้นหาก่อนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงทีวีมันอยากดูไทยรัฐทีวีมันก็ไม่บอก

เนี่ยมันก็หนีไปหนีมาสุดท้ายไปอยู่ตรงซอกเนี่ย
หลบอยู่ตรงซอกนี้แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ต่าง
ในการที่จะจับเจ้างูตัวนี้ออกมาให้ได้
สุดท้ายใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับจับงูออกมา
รู้ไหมว่างูตัวนี้มันยาวตั้งเท่าไหร่
โผล่หัวมาแล้วเห็นไหมแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บ แว๊บแว๊บประมาณสัก สามเมตร
เห็นไหมเอาทีวีออกปั๊บจับได้เลย
โดนจับแล้วโอ้ยก็แค่อยากดูไทยรัฐทีวีทำไมต้องจับกันด้วย
เอางี้ละกันวันหลังเดี๋ยวจะไปติดติดจอไว้ใน ธรรมชาติ

ขึ้นจอฉายโปรเจคเตอร์เหมือนหนังกลางแปลงอย่างนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาอกตกอกตกใจนะแล้วดูดิมามุงดูกันเพียบ
เพราะความใหญ่ความยาวของมันสามเมตรนะคุณผู้ชม
คือที่ภาคใต้ต้องเล่ากันแบบนี้ถ้าเจองูจงงางตัวใหญ่
ชาวบ้านก็จะฮือฮามากเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่ไง
อาจจะมาให้โชคให้ลาบอะไรก็ว่ากันไปตามความเชื่อนะ
แต่ก็อย่าเพิ่งแห่มากันเยอะก็แล้วกัน
ค่อยมาดูนะอยากมาก็ค่อยมานะ